ยายดาวข่าวอีหยัง

ก่อนเนาะมาเด้อยายดา
ข้าวอีนางอุ้ยมาแล้วค่ะ มาพบคุณผู้ชมนะคะ
งึดงอสอสักนี่แปลว่าอะไร แปลว่า โอ้ยคิดมากนะคะ
คิดใช้วิจารณญาณเลย ในการคิดว่าเราจะทำอะไร
ให้คนในโลกโซเชียลมีเดียได้ดูได้รู้จักคุณยายดาว
ตอนนี้คุณยายยังคิดไม่ออกล่ะ แต่คุณยายชื่นชม content creator
คำว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็คือคนที่เขาทำเนื้อหา
สนุกสนานให้เราดูในโลกโซเชียลมีเดีย
Content creator รายนี้คุณยายขอใช้คำว่า
เป็นรุ่นน้องของคุณยายแล้วกันเออวัยยังไม่ใกล้คุณยายหรอกค่ะ
แต่ใกล้เคียงใกล้เคียงเขาเป็น content creator สายธรรมชาติ
น่ารักมาก คอนเทนต์ดีมาก ไปดูค่ะ
เห็นไหม
สวยสีสันสดใส อดีตไถเอาไปนอนด้วย

น่ารักมากเลยนะคะ content creator รายนี้นะคะ
อย่างที่คุณแอมบอกแหละค่ะนี่คือสายขี่เอ่อสายธรรมชาติ
สายความเขียวสายรักสิ่งแวดล้อม

ใครที่เบื่อเสื้อผ้าเดิมๆอาจจะใช้วิธี content creator เหล่านี้ก็ได้นะ
รู้จักชื่อเขานี้หน่อยนะคะ ชื่อว่าคุณจิทาออนสิริคำ
เอามาห่อมาหุ้มกายนะแล้วมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไป
สุดยอดจริงคิดได้ยังไงคะ
ว่าเอ๊ะยังไงนะเราชอบเลยตอนเด็กทำคอนเทนต์เลยดี
ก็เลยคิดว่าอ๋อตอนเด็กชอบชอบทำเสื้อผ้า
ใส่เล่นกับเพื่อนเนี่ยแบบนี้พานักข่าวลงพื้นที่ไปดูนะคะ
เดินออกไปหน้าบ้านไปเข้าไปในดงกล้วยแล้วก็ไปจับกล้วยมา
ก็เลยคิดว่าตอนเด็กก็เคยทำแบบนี้งั้นทำคอนเทนต์แบบนี้ดีกว่า
ได้ใบกล้วยมาก็ทำนักข่าวให้เราดูเลยนะ อันนี้ทำจริงๆเลยนะคะ
ว่าวันนั้นทำอะไรบ้าง เอามาตัดแล้วก็ทำเป็นริ้วๆ
ทำชุดใหม่จากใบตองว่าอย่างนั้นวันนั้นนะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอานี่พอไปริ้วแล้วก็เดี๋ยวเอามาห่อหุ้มร่างกาย
กลายเป็นชุดใหม่ค่ะคุณผู้ชม

ชุดที่ความคิดเธอคิดดีมากแล้วแม่เห็นเห็นเห็นเป็นชุดแล้ว
นอกจากนั้นบอกว่าไม่พอค่ะ มือหนึ่งต้องถือกล้วย
มือขวาถือกล้วยมือซ้ายถือปลีกล้วย
ได้แล้วเดี๋ยวเป็นชุด
เก๋นะ เก๋นะ
ลองใส่ไปข้างนอกไปตลาดดูไหมล่ะ
คุณยายว่าคุณยายจะลองทำดูเหมือนกันนะ
เอ้าไปถ่ายรูปมันก็ต้องถ่ายในกล้วยต้นกล้วย
ทำไมชุดจากกล้วยก็ต้องไปถ่ายในป่ากล้วย

อย่าลืมไปตามด้วยนะคะจิทาออนเนี่ย
ตอนนี้กำลังดังแชร์เยอะเลยค่ะ
คนในโลกโซเชียลมีเดีย
และนอกจากชุดใบตองแล้วก็ยังมีชุดอื่นด้วย
คิดสร้างสรรค์ให้ชุดที่เราใส่นะมันเหมาะกับต้นไม้ที่มีอยู่แถวๆบ้าน
ยกนิ้วให้เลยค่ะ สุดยอดมากจริงๆ
คอนเทนต์รักโลกแบบนี้คุณยายชอบชอบค่ะ
อ้าวไปไปดีกว่าคุณยายจะไปลองทำชุติวัฒน์
ทำชุดจากอะไรดีล่ะต้นข้าวบอกใบไม้บอกโอ้แต่ใบไม้มันจะปิด
ยังไงล่ะจะปิดตรงไหนบ้างล่ะเอ้ยงงไปหมดเดี๋ยวไปคิดก่อนเด้อไปเลยเด้อยายด่างข่าวอีหยา เอาปิดตรงไหนก่อนดี
ใบไม้เหรอถ้าใบเล็กปิดหรือปิดข้างหลังดิไม่ได้หรอกค่ะมันก็ใหญ่อยู่นะคะคุณยายจะปิดยังไง